สัปดาห์นี้มาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดหน่อย
ดูสิว่าจะมีอะไรปรับขึ้นหรือเปล่า
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ก่อนเลยนะคะ
วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เจ็ดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์ปรับขึ้นมาเล็กน้อยคุณผู้ชม

ฝรั่งกิมจู ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปค่ะสามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์ห้าสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เอาเป็นว่าราคาผลไม้ยังไม่ได้ปรับขึ้นนะจ๊ะ

ว่าราคาจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ